เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันจันทร์แล้วนะคะ

ว่าคนก่อเหตุก็คืออดีตพนักงานสหกรณ์นี่แหละ
แต่เป็นหนี้พนันค่ะเลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้
ขโมยเงินไปเนี่ยหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเลยนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้น
มีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะคะเนี่ยคือที่วงแดงเนี่ยคือคนร้ายนะคะ
โดยผู้เสียหายคือนางวัชรินบรรจงเลขาค่ะเป็นเจ้าพนักงานบัญชีของสหกรณ์การเกษตรเชียงแสน
ตอนเกิดเหตุเธอตกใจมากนะคะเธอเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าสหกรณ์เนี่ยให้เธอมาเบิกเงินหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
พอเบิกปุ๊บเธอก็เอาถุงใส่เงินขึ้นรถกำลังจะกลับที่ทำงานอยู่ๆมีคนมาเคาะกระจกรถอะค่ะ
เธอก็เลยเปิดประตูรถออกไปจะถามว่ามีอะไรคนร้ายเนี่ยล้วงมือเข้ามาแล้วก็คว้าเอาถุงเงินที่วางอยู่ตรงคอนโซลรถ
แล้วก็วิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่หนีไปเลยเนี่ยค่ะจังหวะนี้คุณผู้ชม
โดยเธอบอกว่าคนร้ายในสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าไม่รู้ว่าเป็นใครแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่เก่งมากนะคะ
ตำรวจรวบตัวได้วันนั้นเลยค่ะทราบชื่อคือนายสิทธิโชคเมืองมา
เป็นอดีตพนักงานสหกรการเกษตรเชียงแสนนี่แหละ
ที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ที่ซอยหลังธนาคารเกษตรและสหกรการเกษตรนะคะ
ช่วงเช้าค่ะตำรวจพานายสิทธิโชคมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกคือสารานั่งพักริมทางที่อยู่ห่างจากธนาคารยี่สิบเมตร
นายสิทธิโชคมารอปล้นเงิน
พอปล้นเสร็จก็กระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่นายชื่นใจก้อนคำ
พี่เขยขี่มาจอดรออยู่แล้วก็ขี่หลบหนีไปทางซอยข้างร้านทวียนต์
เอาหมวกกันน็อกไปทิ้งข้างรั้วบ้านของชาวบ้านในซอย
แล้วก็ขี่ไปหลังป่าช้าเชียงแสน
ซึ่งเป็นจุดที่นายสิทธิโชคจอดมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงไว้
แบ่งเงินกันกับพี่เขยนายชื่นใจพี่เขยเอาไปห้าแสน
นายสิทธิโชคเอาไปห้าแสนห้าค่ะแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนี
ซึ่งนายสิทธิโชคก็ขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้ที่หลังป่าช้าเนี่ยไปบ้านเพื่อน
เพื่อเอาปืนเอาเสื้อยืดสีดำที่ใส่ก่อเหตุไปฝากไว้ที่ตู้ใต้ถุนบ้าน

พอทำแผนเสร็จเจ้าหน้าที่ก็พากลับไปที่สภเชียงแสนนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกสัตศักดิ์ผู้กำกับสพเชียงแสนบอกว่า
สอบส่วนเบื้องต้นแล้วนายสิทธิโชคให้การรับสารภาพค่ะ
ว่าเขาเนี่ยติดการพนันที่ต้องไปปล้นชิงทรัพย์ครั้งนี้
เพราะว่าอยากได้เงินไปใช้หนี้พนันค่ะส่วนพี่เขยนายชื่นใจเนี่ย
ก็ตอนนี้กำลังให้ชุดสืบสวนตามตัวอยู่นะคะอีกไม่นานน่าจะรวบตัวได้